อันนี้มาดูเรื่องของคนรักกันหน่อยคนรักเก่าเนี่ยจะจบดีคือค่ะ
ก็ถ้ามันอยู่กันไม่ได้มันก็ต้องจบกันสวยๆ นะคะ อ่า
หลายคู่ที่จบแบบไม่สวยตามไปทำร้ายกันถึงที่
นี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สาวคนนี้เขาร้องค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือเพราะถูกอดีตแฟนเก่า
ค่ะ วางเพลิงเนี่ยที่บ้านค่ะ ที่บ้านพ่อที่บ้าน ที่บ้าน ที่บ้าน
ที่บ้าน หาพ่อที่บ้าน กูเหรอ มีผัวใหม่หลอกกูเหรอ
หลอกกูเหรอ ให้เขามาจับกูเลย กูเกลียดที่สุดความหลอกลวงนี่ ที่บ้านค่ะ
มึงเอาหน้ากูไป ที่บ้านค่ะพ่อ ไม่ต้องร้อง ม่วงไม่ต้องร้อง เรียกมันกลับมาดีกว่า

นายคนนี้ไม่ได้เลยลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

ที่บ้านพ่อที่บ้าน ที่บ้าน ที่บ้านที่บ้าน ค่ะพ่อที่บ้าน หัวใหม่แล้วเหรอ หัวใหม่ หัว

คือโดนทำร้ายแล้วก็โดนขู่แบบนี้หลายครั้ง